สนับสนุนโดย สมาร์ท ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิ

กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ดีใจจังเลย สด ให้เยอะ
คุณนายรถเมย์ฉันไม่ได้เจอเธอเลย
เธอถ่ายแต่ละครเนอะ ช่วงนี้ถ่ายละคร

เนาะนะฮะ
ไปถ่ายกองละครแม่เบี้ยเจอผู้จัดบ้างไหมคะ
พี่เอเขาต้องขาเล็กเอวบางและหน้าอกอึมอ่ำพอดีอะไรอย่างเงี้ย ใครไปแกล้งพี่เอเขาเนาะ ครูใบไผ่ไงคะ ครูคนสนิทไงคะ
ถ่ายไม่รู้ตัว เออเอามาอัปเดตข่าวเลยพี่มดดำอันนี้ ก่อนที่จะ
ไปกำลังดูในของ ซาร่า ครับมีอัปเดตล่าสุดครับ
ความจริงแล้วก็อ่านข่าวเข้ามาเยอะนั่นแหละสรุป
ท้องไม่ท้องอย่างที่เราเคยพูดกันไปว่านางก็ไม่เคยได้ปฏิเสธ
ว่านางไม่ท้อง ถูกต้องไหมฮะ ใช่
ปรากฏว่านางบอกนางท้องหรือเปล่าเป็นคำถามที่นางบอกยัง
นางยังไม่พร้อมจะตอบวันนี้ต้องให้เครดิตเขาแหละนางไปรายการคุยแซ่บโชว์
อืมไปรายการคุยแซ่บโชว์นะฮะไปตอบทุกคำถามที่เกิดขึ้นกับเขา
คือเอาง่ายง่ายเขาบอกว่าเขายอมรับยอมรับโดยดีครับ
นะครับว่ามีลูกสาวอีกคนนึงชื่อว่าน้องเอมิลี่นะฮะ
อายุสองเดือน โดยคุณพ่อก็เป็นนายแบบนั่นแหละ อ่าฮะที่เป็นข่าว
นายแบบชาวรัสเซียเนี่ยนะฮะเขาก็เปิดเผยผ่านทางรายการ
โดยบอกว่าไม่ได้จะปิดบังเรื่องดังกล่าวเพียงแต่ช่วงระยะเวลานั้น
กำลังมีเรื่องมีราวมีคดีกับไม้พิรัตน์อยู่
ต้นกลัวว่าอาจจะเป็นประเด็นนะครับอาจจะมีผลจึงยังไม่ได้บอกทุกคนอันนี้คือบทสรุปที่เขาก็ตัดสินใจออกมาพูดในวันนี้นะฮะว่าเฮ้ยจริงแล้วเนี่ยมันอะไรเกิดขึ้นก็มีน้องอีกคนนึงมีน้องอีกคนนึงเขาก็พูดถึงกระดาษที่ว่าผู้ชายจะกลับมาแต่งงานด้วยปีหน้าหลังจากหมดโควิดอันนี้ถูกต้องมาที่เขาพูด

ร้องขอสิทธิ์ร่วมปกครองลูกเนี่ยโดยได้พูดคุยกับทนายความเพื่อขอยกเลิก๖ข้อเรียกร้องแล้วนะฮะอันดับแรกไอ้๖ข้อเรียกร้องที่เขาเคยเคยเรียกร้องกันมาเนี่ยแล้วให้ฝ่ายชายเนี่ยณตอนนี้เปลี่ยนแล้วให้ฝ่ายชายเนี่ยเป็นผู้ดูแลลูกด้วยกันเป็นผู้ดูแลเรียมรวมทั้งแบ่งนะครับค่าใช้จ่ายต่อไปนี้ไม้ไม่ต้องมาเป็นคนออกคนเดียวแล้วค่าใช้จ่ายแบ่งกันออก
เป็นคนละครึ่ง คนละ ครึ่ง นอกจากนี้ยังต้องยอมรับว่า ตัวเองเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บมันก็ต้องมีลูกอีกคนหนึ่งแล้ว ถูกต้องไหม อ๋ อโอเค อืมอืมอืมอ่าฮะ ใช่ อืม ก็ต้องแชร์กันคนละครึ่ง นะค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ คนละครึ่งคือไมค์เขา ถึงอยากออกมาตอนนี้เพราะว่าเหตุผลส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ แล้วก็กังวล เรื่อง น้องอีก คนหนึ่งดังนั้นก็คือเดี๋ยวแม็กซ์เวลจะแบบเคว้งคว้างหรือเปล่าก็ เลยออกมาในการที่จะแบบว่าเซ็นรับรองกันไปแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอืมถูก ต้องคือกังวลเรื่องลูกเนาะ ค่ะอือฮึ

จนเรื่องไปถึงศาลเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้ลูกลูกรู้จักกับพ่อนะฮะเราต้องเป็นแม่แบบไหนหรือ ถ้าทำแบบนั้นซาร่าต้องการให้ลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์จึงเป็นไปไม่ได้เอาง่ายๆเหมือนกับนางไปกีดกันลูกหรือเปล่า ถูกต้องไหม นางบอกไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนเขาบอกจากที่ไม้อะไม้เคยพูดว่าฟอือฮึ อือฮึ อืม อ่าฮะ อืมอืมางเส้นสุดท้าย ก็คือเรื่องที่ไปดักรอเจอที่สนามบินแล้วไม่ได้เจอ อ่าฮะ

ได้ลงไปหาแล้วก็กลับขึ้นมาจากคอนโด ซึ่งเราก็ตกใจว่าทำไมลูกขึ้นมาจึงไปถามว่าทำไมไม่พาพ่อไปเลี้ยงวันเกิดไม้บอกว่าเหมือนมีคนมากดดันซึ่งยืนยันว่าไม่มีใครกดดัน คือไม้ก็บอกว่าซาร่ากดดันเขาบอกเขาก็ไม่เคยได้กดดันเขา ก็ว่าอย่างนั้นถ้า สมมติวันนี้คุณดูนะครับ เมื่อกรณีของน้องแม็กซ์เวลเปลี่ยนไปเนี่ยซาร่ากล่าวว่า มีอยู่วัอือฮึอืมครับอืมฮะ นหนึ่งเราไปเจอไม้ เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เราไปเจอไม้นะฮะไม้มาหาลูกที่โรงเรียนแล้วไม้ก็ไปแล้วก็แม็กเวลจึงถามว่าทำไมไม่เอาลูกไปด้วยอืม
เราจึงโทรไปถามไม้บอกว่าติดธุระก่อนมีปากเสียงกันจึงออกไปคุยนอกรถสองชั่วโมงกว่าโดยมีคำพูดหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่ไหว
ซาร่าพยายามไม่ให้ลูกรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่เขาก็บอกอย่างนั้นนะฮะโดยลูกเนี่ยยังมาถามว่าทำไมแม่ร้องไห้ อันนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์นะ
ก่อนอธิบายว่าเรารักลูกเหมือนเดิมนะฮะแต่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันโดยลูกเนี่ยสัมผัสถึงปัญหาจึงอาจทำให้ลูกเนี่ยเปลี่ยนไป เหมือนกับว่าเขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนไปสอนลูกนะ ให้ลูกเอ่อมีอคติต่อพ่อเขาไม่เคยไปสอนอืมอ่าฮะ
อยากให้บอกเรื่องนี้กับลูกเองหมายถึงว่าเนี่ยอันนี้ดูคลิปนี้คลิปนี้มีไหมฮะมีเสียงไหมฮะ
รู้เปล่า เพราะว่าทำไมเตะออกจากคอนโด
แม็กเวลเฮ้ยยูไม่พูดแบบนี้ครับลูก
ทำไมเตะออกจากคอนโด คลิปนี้แหละที่เป็นดราม่าทั่วฟ้าเมืองไทยเลย นะฮะ อ่าฮะอะไร
เขาบอกว่า ลูกเขาก็เคยถามลูกก็เคยถามว่าทำไมต้องย้ายคอนโด
ลูกยังถามว่าทำไมพ่อไม่ให้เราอยู่จึงได้คุยกับไม้ว่าอยากให้ไม้เนี่ย
เป็นคนบอกกับลูกเองเพราะเราไม่รู้อะไรลึกนะฮะลูกก็หกขวบแล้ว
แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เมื่อซาร่ามีคนคบอยู่
ทำให้คุยกับไม้ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเขาบอกอย่างนี้บอกว่าคือเอาง่าย
คือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อลูกพ่อแม่ก็อาจจะคุยกันง่ายขึ้นเพราะว่าซาร่ายังไม่มีใคร ถูก
แต่เมื่อซาร่าเอาจริงเหมือนมีครอบครัวใหม่ เนี่ยมาทำให้คุยกันไม่ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
เรื่องแต่งงานตอนแรกวางแผนไว้เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่เจอโควิด นางก็เลยบอกว่านางก็ตอบมาไงว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเขาก็ถามถึงว่าพ่อของเอมิลี่นะว่าทุกวันนี้ก็มีข่าวว่า อ่า
ผู้ชายรู้ว่าท้องปุ๊บแล้วแก้วไปหรือเปล่า
ผู้ชายเก้วไปเลยหรือเปล่ารู้ว่าแบบมีลูกปุ๊บแล้วเก้วไปเลยหรือเปล่า
นางตอบอย่างนี้เหมือนตบปากขาเมาส์เลยนะ
งจี้รวมถึงตบปากหล่อน โอ้ตบคุณแม่ล่ะ
มดดำเผย ไม่เกี่ยวกับหนูเลย อ๋อไม่เกี่ยวกับแองจี้

หนูจะได้เอาผีเสื้อที่หัวหนูที่มันหนักน่ะ

เรายังคบกันปกติค่ะ
ไม่ได้เลิกรากันตามข่าวที่หล่อนเขียนมาให้ฉันอ่าน
จำใส่กระลาหัวไว้แองจี้

งานหลายประเทศ เพิ่งได้แก้ว โอเคไปเดินแบบ

ดูสิเขาจะเดินทางไปทำงานหลายประเทศ
โดยตอนนี้เขาไม่ได้เกี้ยวกับรัสเซียนะ
เขาไปทำงานอยู่ที่ประเทศจีน

ยืนยันนะฮะเป็นคนที่เป็นข่าวนี่แหละ
โดยเป็นชาวยูเครนหนู

นางก็บอกว่าตอนแรกอะ

ตอนแรกนางจะแต่งกันเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่เจอโควิดทำให้ต้องเลื่อน

นะฮะแต่ไม่รู้จะเข้าประเทศได้เมื่อไหร่

ได้เมื่อไหร่แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ ถ้าเข้าได้ แต่ก็ state quarantine ไง มันไม่มี

ใช่เราอาจจะต้องไปแบบว่าเวียหลายประเทศนิดนึงกว่าจะ
ไฟล์บินเช่นแบบว่าสมมุติคุณจะบินไปญี่ปุ่นเนี่ย

แวะไปเรื่อยยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า
ทำไมไปนานขนาดนั้นนะมด

นางก็บอกว่าตอนนี้เอเมรี่เนี่ยเลี้ยงง่าย
ส่วนเรื่องย้ายครอบครัวแฟนใหม่เนี่ยอยู่ไม่เป็นที่
เพราะแฟนนางก็ต้องทำงานหลายประเทศ

คนถามคำถามเด็ดแองจี้เกี่ยวกับค่าเลี้ยงดู
นางก็บอกอย่างนี้ค่าเลี้ยงดูเนี่ย
มีแต่ความเมตตาของไม้ที่มีต่อลูกซาร่าไม่ต้องการอะไรแล้ว
นางก็ว่าอย่างนั้นเรื่องเงินถ้าพ่อจะให้เท่าไหร่แล้ว
แต่ไหมเราไม่ขอพูดเรื่องเงินซาร่าอยากขอโอกาสทำหน้าที่แม่

นางก็บอกว่าเราพยายามหลายครั้งจะเป็นครอบครัวแต่สุดท้ายไปไม่รอด
ทุกครั้งที่ซาร่าไปมีใครใหม่ฟังฮะนางก็พูดอย่างนี้
ทุกครั้งที่นางไปมีใครใหม่ไม้จะพูดตลอดว่าไม่มีได้ไหมอืม

ถูกยังเป็นครอบครัวได้ไหมทุกครั้งซาร่าจะยอม
เขาบอกทุกครั้งนางก็จะยอมว่านางจะไม่มีคนอื่นนางก็จะยอมมาแหละ
เพราะคิดว่าจะเป็นความสุขของลูกแต่ทุกครั้งที่กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน
ที่ผ่านมาจะอยู่แบบเงียบตลอดเพื่อลูกจนสุดท้ายมาเจอคนล่าสุดที่คิดว่าเออทุกอย่างพอแล้ว
ก็คือมาเจอวาดิม ก็หน้าอย่างนี้เนาะก็ต้องพอหน่อยหล่อมาก
หนูอยากจะปั้นไว้เนอะแล้วก็บอกอ้าวแล้วที่บอกว่าเป็นชอบไปปาร์ตี้ปาเตอร์ล่ะ
ไปปาร์ตี้อะเขาบอกว่าเมื่อถามถึงยังมีภาพไปปาร์ตี้เนี่ยแล้วถูกมองว่าไม่ดูแลลูกเนี่ย
ซาร่าก็เมื่อลูกนอนเนี่ยจะมีพี่เลี้ยงดูแลเราก็ไปใช้ชีวิตกับแฟนใหม่
เป็นจังหวะที่ลูกนอนแล้วนางก็ตอบตรงก็ลูกหลับแล้วนางก็ต้องไปอยู่กับแฟนใหม่สิ
นางก็ตอบนางก็ไม่ได้ตอบเบี้ยวเนาะถูกป่ะ

เขาก็ถามว่าอ้าวถามจริงพิธีกรก็ถามอีกพิธีกรถามไม่แซ่บเลย
จะถามอะไร อะคนหลังพี่ก็เชิญมาออกรายการสิ เออคุณมดดำถามสิถ้ามดดำถามติดผัวใหม่จริงๆไม่รู้ในคำถามไม่ อะไรอย่างงี้นะเขาถามอย่างงี้เขาบอกว่าเพราะซาร่า
มีแฟนใหม่หรือเปล่าทำให้ไหมเนี่ยเอาง่ายๆถ้าเป็นฉันจะถามว่าหนู หนูมีคำถามอย่างนี้หนูเอาเงินผัวเก่าไปเลี้ยงผัวใหม่จริงไหมลูกอย่างนี้ คำถาม จะซอฟต์ๆอยู่แล้วอะเธอ นึกออกปะ อ่า หนู อ๋อ โ ห ใช่โอ้โ หคุณแม่ซอฟ ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเสร็จแล้วขอเชิญกองพิสูจน์หลักฐานครับว่าประโยคเหล่านั้นผัวใหม่
ผัวเก่าเอาเงินให้ผัวเก่าไม่มีในสคริปต์เลย ผมยืนยันตรงนี้นะคะ เห็นไหม คนใน โซเชียล เห็นใจ หนูเห็นไหม อ่าแต่ เขาบอกว่า มีอย่างหนึ่งที่คุณแม่มดดำพูดจริงไม่ไม่หอนแล้วคือ ท้องจริงๆเห็นไหมเขา บอกเห็นไหม ว่าคุณแม่ของจริงบอกว่า ท้องไม่ร้อง อ๋อไม่ เกี่ยว ไม่หมายถึงสมมติไง สมมติเออ ไม่ ฉันหมาย ถึงว่าฉันฉันบอกว่าเป็น ข่าวคือเออ เออ ใช่เพราะก่อนหน้านั้นมีเรื่องประเด็น นี้ขึ้น มา เออไม่ใช่ก็ฉัน ก็บอกไง บอก
จะถามก็มีข่าวลือคนชอบไปเมาส์กันว่าหนูเอาไปเอาเงิน
เป็นคนออกเงินใช่ไหมอันนี้คือคำถามซับซ้อน ถ้าเป็นเราเราก็ต้องถาม เขาถาม อันนี้อ้อมอ้อมอ้อมอ้อม มันจะเชื่อมโยงอะไรคุณแม่ไปเที่ยวกับแฟนใหม่แล้วไหมออกเงินใช่ไหม เขาถามเงี้ย เขาบอกอย่างนี้นางก็ตอบแฟนใหม่ทำให้ไม้เนี่ย ก็ถามอ้อมไงก็ใช้เงินไหมหรือเปล่า

ค่าลูกไม่เกี่ยวกับซาร่าคือนางกำลังจะพูดว่าเงินไม่ได้ผ่านมือนางทั้งหมดค่าใช้จ่ายอะแต่ผ่านเงินมือนางอะคือสามหมื่นบาท แต่นอกนั้นค่าใช้จ่ายอื่นๆก็คือเขาจ่ายตรงให้เลยกับ ถูก

โรงเรียนหรืออะไรก็ว่าไป ถูก นะแล้ว
เขาถามว่าเนี่ยอีกครั้งนึงว่าไป
เสี่ยมลูกหรือเปล่าไปเสี่ยมลูกหรือเปล่าที่แบบว่าไปเสี่ยมลูกบอกว่าไม่ให้เตะออกจากคอนโดเขาบอกว่าลูกบอก
ว่าฟังมาจากเพื่อนเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยไปฟังมาจากเพื่อน
ยืนยันว่าลูกไม่ใช่เครื่องมือไม่เจ็บซาร่าก็เจ็บนางว่าลูกเป็นเด็กไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้ซาร่า

ต้องไปบอกลูกแบบนั้น นะจบเนาะวันนี้ ก็อย่างเดียวก็รอเขาแต่งงานก็แสดงความยินดีด้วยนะ นะครับ
ผม อ้าวท่านผู้ชมฮะ อันนี้ก็ยังไม่จบนะคะเรื่องยาวเลยทีเดียวสำหรับโรงเรียนสารศาสตร์ เขาบอกว่าเราจะต้องอ่านกันอีกนานจริงๆวันนี้ตำรวจคุมสิบครูฮะไม่ใช่อย่างที่บอกเป็นสิบครูเป็นสิบนะฮะ รู้สึกจะเป็นสิบห้าด้วย สิบสามท่าน คนน่ะ
พี่หนุ่มบอกจะเป็นสิบห้า นะฮะวันนี้ครูผีเลี้ยงโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย มีเพิ่มขึ้นเรื่อยเลย
ต้องส่งสารแล้วล่ะพ่อเด็กเผยใจอ่อนแล้วล่ะแล้วก็
ไม่คิดว่าครูจุ๋มเนี่ยจะฟ้องกลับ ที่เมื่อวานเราเล่าให้ฟังครูจุ๋มที่แบบว่าพ่อเขา
ทำร้ายร่างกายครูจุ๋มที่เห็นคลิปปุ๊บแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ไหว
ก็เลยต้องไปทำร้ายครูจุ๋มเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
วันนี้ร้อยตำรวจเอกอุทิศอาสานอกรองสารวัตร
พฤกษ์ครับพาครูพี่เลี้ยงโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยสิบคน นะเราก็ไม่ต้องไปอ่านชื่อแล้วนะฮะสิบคน
รู้กันอยู่แล้ว นะครับเพื่อทำการผัดฟ้องแล้ว
ก็ฝากขังข้อหาของคุณนี่เราก็จะเห็นรูปนะฮะข้อหาคือทำร้ายร่างกาย
แล้วก็จิตทำร้ายจิตใจผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจขณะเดียวกันนะฮะนายชาญวิทย์เนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีพร้อมภร
เขาเป็นใครครับคุณชาญวิทย์เนี่ยเป็นพ่อแม่เด็กที่ถูกครูจุ๋มทำร้าย วันได้เดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนครับเพื่อขอหนังสือส่งตัวลูกชายเนี่ยไปตรวจสุขภาพ โดยเปิดเผยว่าวันนี้มา ครับ อืม
พบพนักงานสอบสวนเพื่อรับไปตรวจสุขภาพจิตใจของลูก เพราะลูกมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอยู่แล้ว แล้วก็จะไปพาเข้าไปรับการตรวจเนี่ยซึ่ง ฮะ ค่ะ
สภาพจิตใจของน้องเนี่ยแย่มาก เด็กกลายเป็นเด็กที่มีอารมณ์รุนแรง เด็กมีอารมณ์ก้าวร้าว นอนกลางคืนเด็กก็ผวา อือฮึ หวาดระแวง อืม อืม อือฮึโหแย่นะตรงนี้ อืม เด็กผวาตอนกลางคืนฮะ เวลาเดิน เรารู้สึกว่าลูกจะมีการระแวงอยู่ตลอด
อ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมอ้อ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
จุ๋มเพราะว่ามันกลายเป็นครูหลายคนครูจุ๋มเองมาขอโทษบางคน
อืม ครับยิ่งขึ้นนะนะ ค่ะ ใครจะไปยอมวะ

อันนี้สมมุติเหรอ ทำไมวนเข้ามาตรงนี้ได้อีกแล้วอะ
ใช่ไหมล่ะ แม่ ครับผม
ถูกไหมล่ะ เออ เออเข้าใจเข้าใจ

เขาบอกไงว่านักรบแถวหน้าย่อมมีรอยแผลเสมอ

ถูกไหมไม่งั้นคุณจะเป็นพิธีกรแถวหน้าได้ยังไง
คุณแม่ก็อยู่แถวหลังนู้น ขึ้นศาล
แต่นี่มาหัวแบะหลังเวอะเลยนะ แต่สวยไง
ปรากฏว่าเขาบอกว่าตนเนี่ยก็พร้อมจะดำเนินการกลับแบบเต็มที่แหละเขาไปฟ้องเขาก่อนทำไม
ถ้าโรงเรียนออกมาคุยกับผู้ปกครองด้วยความจริงใจมันจบไปนานแล้ว
เขาว่าอย่างนั้น เดชาทนายเดชา วันนี้ทนายเดชาเนี่ยได้โพสต์ข้อความพร้อมไลฟ์ผ่านเพจระบุว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับทนายคลายทุกข์ครับจะมุ่งมั่นให้ความรู้ทาง
กฎหมายนะฮะผมวิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังต่อไปท่านใดมีปัญหาข้อกฎหมายยังคงปรึกษาได้เหมือนเดิม
สิ่งใดที่ผมตัดสินใจผิดพลาดไปต้องขอเขาซอฟลง ต้องขออภัยพี่น้องประชาชน
ณที่นี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือวิชาชีพ
ทนายความ จึงเรียนยังมาเพื่อทราบนะครับ จากทนายคลายทุกข์ อ่าอันนั้นก็ว่าฮะ
ผมจะสู้และให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนต่อไป
ส่วนการที่ไปรับงานดังกล่าวทำให้ใครไม่สบายใจ
ผิดหวังก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ด่าแล้วก็วิจารณ์ตามสบายเลย
เพราะตนยังมีเพื่อนแท้อีกหลายคนคอยให้กำลังใจ
ซึ่งสิ่งที่ตนทำไม่ได้ทำอะไรเสียหายแต่ทำไปตามวิชาชีพ
ถูกต้อง ล่าสุดไปเลย
เป็นยังไงฮะเมฮะโอ้แสนอ่า
แขวงนนทบุรีก็ได้อนุญาตให้ประกันตัวกลุ่มครู
แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะในวงเงินแปดพันบาท
ในขณะเดียวกันก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีการเรียกผอโรงเรียน
มารับทราบข้อกล่าวหากรณีว่าจ้างครูไม่มีใบประกอบวิชาชีพนั่นเองนะคะ
ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นตอนนี้ก็มีการสั่งปลดผอสารศาสตร์ราชพฤกษ์เรียบร้อยแล้ว
และบรรดาพ่อแม่ของเด็กเด็กหลายหลายท่านก็ยังแห่แหงกันไปอืม
ลาออกค่ะแบบไม่หยุดเลยทีเดียวถูกต้องตอนนี้ก็มีการติดกล้องวงจร
ปิดเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
นายอัธพลตรึกตรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ลงพื้นที่ไปเลยที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เพื่อจะติดตามความคืบหน้านะคะตามข้อตกลงพร้อมด้วย
คณะกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริงของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม
การศึกษาเอกชนโดยมีนายพิสุทธิ์ยงกมลผู้แทนผู้รับใบอนุญาต
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ให้การต้อนรับ
แล้วก็ให้ข้อมูลต่างต่างด้วย ซึ่งนายอัตภพลก็เปิดเผยบอกว่า
วันนี้เนี่ยตนมาเพื่อจะติดตามความคืบหน้า
ว่าโรงเรียนสารศาสตร์ราชพฤกษ์ดำเนินการอะไรไปบ้างแล้ว
ตามที่ได้บันทึกข้อตกลงแล้วก็ให้คำสัญญาไว้ว่า
จะแก้ปัญหาโดยเร็ว ถ้าส่วนไหนที่ทางสชเห็นว่า
จะต้องปรับปรุงแก้ไขก็จะแจ้งให้ดำเนินการโดยทันที
เรื่องต้นโรงเรียนรายงานว่าได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหาร
โดยถอดถอนนางนันทิพายงกมลพอโรงเรียนคนเก่าออก
เนื่องจากว่าหย่อนยานในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็มีการแต่งตั้งนางรัตนาพรมูรี่เป็นผอคนใหม่
ซึ่งมีดีกรีปริญญาเอกแล้วก็มีใบประกอบผู้บริหารสถานศึกษา
นอกจากนี้ทางสชก็ยังแนะนำให้โรงเรียนเนี่ย
ตั้งรองผออีกสามคน ให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ค่ะ ฮะ
เพื่อให้การดูแลเป็นไปอย่างทั่วถึง
ส่วนเรื่องของความปลอดภัย เป็นไงบ้าง?
อืมทางด้านกายภาพของเด็กนะคะ
โรงเรียนก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มแล้ว
แล้วก็มีผู้ปกครองบางส่วนแจ้งให้โรงเรียนนั้นปรับปรุงพื้นทางเดิน
ซึ่งก็ได้รับรายงานว่าโรงเรียนดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
อย่างไรก็ตามค่ะมีนักเรียนแจ้งขอลาออก
และขอคืนเงินค่าเล่าเรียนเพิ่มจำนวนหกราย
ในสองรายนี้ก็เป็นเด็กที่อยู่ในห้องเรียนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย
จากเดิมเมื่อวันที่สองตุลาคมได้รับแจ้งว่ามีนักเรียนจะลาออก
และขอคืนเงินจำนวนสี่สิบคน
ซึ่งนายอัตภพลก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าที่ผ่านมา
ขอให้โรงเรียนเอกชนทั้งหมด สี่พัน แห่ง
ส่งข้อมูลจำนวนนักเรียนพร้อมกับรายชื่อนักเรียนที่จบการศึกษา
แล้วก็ข้อมูลครูมาที่สชค่ะ
แต่ปรากฏว่ายังไม่มีโรงเรียนไม่ส่งข้อมูล
แบ่งเป็นโรงเรียนสามัญ ยี่สิบสี่ แห่งโรงเรียนอนาชาติ เจ็ดสิบแปด แห่ง
จากโรงเรียนนานาชาติทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้า แห่งนะคะ
ซึ่งหากไม่รายงานข้อมูลมาภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
จะสั่งงดรับนักเรียนภายในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา

คือเขาก็ต้องมีการจัดการอะไรแบบหลายอย่างเนาะ
สชยังเตรียมสั่งยกเลิกใบอนุญาต
จัดตั้งโรงเรียนเอกชนนอกระบบที่เปิดสอนหลักสูตรระยะสั้นประเภทต่างๆกว่า สามพันสามร้อยสามสิบ แห่งทั่วประเทศ
เรียกว่าก็ถือว่ามีการจัดระบบใหม่กันค่อนข้างเยอะเลยล่ะ
เยอะเลยผอก็ออกนักเรียนก็ออกนะฮะ
แต่ถือว่ายังน้อยมากนะฮะแสดงว่าอ่า
ผู้ปกครองอาจจะรอดูสถานการณ์ก่อน
ก็เป็น ไปได้ อืม ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ตรงนี้นะครับ

ตุ่มแดงขึ้นไม่หยุดเป็นหนองฮะไปกันใหญ่แล้วนะครับ
จากกรณีที่นางสาวสุพรรณีเรืองอ่อนอายุ สามสิบสอง ปี
ได้ให้ช่างศักดิ์พญานาคบนหลังนะครับแต่ออกมาเป็นงูเขียวหัวโมงนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นก่อนจะตกลงเคลียร์กันนะฮะ
แล้วก็ช่างอีกคนเนี่ยมาช่วยแก้ไขรอยสัก
แต่สุดท้ายเหมือนจะเกิดดราม่าขึ้นอีกนะฮะเมื่อรอยสักพญานาค
เริ่มมีตุ่มแดงแล้วก็มีผื่นคันขึ้น
ล่าสุดนางสาวสุพรรณีเนี่ยเปิดเผยว่า
ตอนแรกเกิดอาการคันนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีตุ่มหนองนะครับ
แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็ทายา
โดยเริ่มนะฮะมีอาการคันตั้งแต่ศักดิ์เสร็จนะครับ
ไปประมาณเก้าวันฮะส่วนรอยสักรูปพญานาคก็จางลงครับ
ซึ่งศักดิ์ครั้งแรกเนี่ยกับช่างคนก่อนเนี่ยไม่มีอาการคันแบบนี้
แต่ว่าพอมาศักดิ์รอบสองเนี่ยรอบหลังเนี่ยนะครับ
เกิดอาการคันฮะแล้วก็มีตุ่มแดงขึ้นมา
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดตุ่มแดงและคันเนี่ย
ตัวเองเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเกิดจากอุปกรณ์ของช่างศักดิ์หรือไม่
ทั้งนี้เนี่ยฝากเตือนนะฮะคนที่ต้องการสักลายต่างๆว่า
ถ้าจะศักดิ์เนี่ยขอให้ดูร้านให้ดีดูว่าคนศักดิ์เนี่ยมีประสบการณ์แค่ไหน
เสร็จแล้วเนี่ยอยากให้คนศักดิ์เนี่ยช่วยดูแลอย่าให้เกิดกรณีอย่างนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องรอดูอาการก่อนว่าเป็นอย่างไรและเตรียมไปหาหมอนะ
เพื่อตรวจดูว่าสาเหตุที่เกิดทำให้เกิดตุ่มแดงและเป็นหนองคัน
ที่รอยสักเนี่ยมาจากอะไรน่าจะเกิดจากการติดเชื้อแน่นอน
ก็พูดว่าช่างโจ้เองเขาก็เครียดเขาก็เครียดจัดเลย
ตอนนี้เขาบอกเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว ช่างโจ้นี่เครียดมากนะฮะ ครับ
คือเขาบอกว่าเนี่ยเอาจริงเนี่ย เขาเครียดถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลอะ

ณวันนี้ช่างศักดิ์ใจดีอาสาแก้รอยสักด้วยการสักพญานาคตัวใหม่ไปบนแผ่นหลังเนี่ย
แต่สุดท้ายเมื่อเหมือนอาจจะเกิดดราม่าขึ้นอีกครั้งที่คุณเล่าทั้งหมดเนี่ย
วันนี้คุณน้ำอ้อย คุณน้ำอ้อยภรรยาของช่างโจ้ช่างศักดิ์เนี่ยนะเปิดเผยว่าไงรู้ไหมแองจี้ ขนาดเนี้ยสามีรักษาตัวอยู่ใน ว่า
ราชแล้วก็เริ่มมีกระแสดราม่าทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ ร่างกายก็เลยทรุดตัวลง ครับ

หายเงียบไปเพราะว่าต้องรักษาตัวแล้วก็ฟื้นฟู
จิตใจไอ้ประเด็นดราม่าที่ออกมาประเด็นแรกที่ถูกโจมตี
เรื่องภาพถ่ายหลังศักดิ์เสร็จ
ถูกต้องไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งปรับแสงให้ดูสดใส
บางคนก็ว่าอย่างนั้นครับเนื่องจากสถานที่ศักดิ์เนี่ยมันเป็นบ้านของเจ้าของ
ก็อาจจะมืดหน่อย
นะครับแสงสว่างมันน้อย เอา จริงๆนะครับอืม อืม
แต่จริงโหจากภาพเดิมมาเป็นอีกภาพนึง
พอไปหาหมอถูกป่ะมีตุ่มมีอะไรขึ้นไปหาหมอสุดท้ายคือหมายว่า
ตอนที่ศักดิ์ตอนที่ช่วงแบบก่อนที่จะดูแลไม่สะอาดหรือเปล่า
แต่เขาก็ตอบมาอย่างนี้แองจี้ก็บอกปกติน่ะหลังศักดิ์เสร็จเนี่ย
ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่ารอยสักเนี่ยมันจะลอกออกหมด
เขาว่าอย่างนั้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันเองมันยังลอกไม่หมด
โดยหลังศักดิ์เนี่ยจะต้องดูแลรอยสักไม่ให้ถูกน้ำ สบู่ แชมพู อืมใช่ถูก
หรือเอาจริงไม่ให้ถูกโลชั่น ที่มีส่วนผสมของน้ำหอม
รวมถึงเนี่ยเอาจริงจริงไหมจะต้องทาออยจะต้องเอาออยเนี่ย
มาใส่ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นตลอดเวลาซึ่งตนเนี่ยมีรอยสักจำนวนมาก
ที่เป็นฝีมือของสามีก็ไม่เคยเกิดปัญหานี้
เพราะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีส่วนดราม่าเกี่ยวกับอุปกรณ์การศักดิ์
แก้วน้ำจานสีเป็นของช่างเจช่างคนแรก
ช่างคนแรกเราไม่ได้เป็นคนเตรียมไป
นะมีเพียงแค่เครื่องศักดิ์และเข็มศักดิ์เท่านั้น

หากจะสงสัยว่าแพ้หมึกสักหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบกับช่างเจ
ซึ่งเมื่อสามีไปเห็นอุปกรณ์ศักดิ์ก็จะไม่ศักดิ์ให้
เพราะต้องไลฟ์สดอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดี
แต่สุดท้ายก็ยอมศักดิ์ทั้งนี้ตอนศักดิ์เสร็จปุ๊บ
เจ้าของรอยสักก็พอใจ ถูกต้องไหมฮะ ฮะ
เจ้าของรอยสักพอใจสวยกว่าภาพแรกมาก
ไม่เคยติดต่อมาถามอะไรเลยตนจึงสงสัยว่า
หากมีปัญหาหรืออยากได้รับคำแนะนำอะไร
ทำไมไม่มาถามเราที่ช่างศักดิ์ที่ศักดิ์ให้ล่ะ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ตนยังไม่สามารถบอกสามีได้
เพราะอะไรตอนนี้สามีอยู่โรงพยาบาล
กลัวสามีจะสุดหนักกว่าเดิมเพราะเราเนี่ยตั้งใจไปทำให้
ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยแต่กลับถูกโจมตี
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่โจมตีฐานหมินประมาทแล้วก็พรบคอมแล้ว
นะฮะ นะฮะ มันหลายอย่างใส่หลายอย่าง
การดูแลวิธีถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่า
อุปกรณ์เป็นยังไงบ้างมันต้องใช้อุปกรณ์เขาเรียกว่าปัจจัยหลายอย่างในการดูแลรอยสักแบบนี้
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกชอบคุณพระดำอ่านข่าวมากสู้ต่อไปนักรบของฉัน

นักรบก็มีรอยแผลคุณแม่ ถูกนะฮะตรง
ถ้าอยากหุ่นสวยอยากหุ่นสวยหน้าปังก็อยู่แถวหลังนู้นไม่ให้ดูหรอก

เอาขึ้นบ้านใหม่เหรอ ไปพักแป๊บนึงคุณผู้ชม ช่วงหน้ามีแล้วแล้วเมย์

อะสักครู่เดียวครับช่วงหน้า ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันในโลกโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าระหว่างเดินทางเข้าอุดร ขับรถผ่านถนนเส้นอำเภอเพนบ้านด่าน
ฮะ ผ่านมาครึ่งทางเห็นน้าคนนี้กำลังใช้มือปั่นรถเข็นตามไหลทางมาเรื่อยๆรถทุกคันขับผ่านหมดแม้กระทั่งรถของเราเองก็ขับผ่านแกเช่นกัน แต่ก็แอบมองกระจกหลังด้วยความสงสารเลยคุยกันว่าทำไมไม่จอดช่วยแก ระหว่างคุยกันภาพพ่อตุ้มซึ่งเป็นพ่อของแฟนตอนพ่อนั่งรถเข็นก็ลอืม ครับ อ๋อ อยขึ้นมา ก็บอกกับแฟนว่า อือฮะ

จึงได้ช่วยแกเพื่อให้กลับถึงบ้านโดยไว

ในการที่จะต้องใช้มือเขียนตัวเองไปเรื่อย

ช่วยดูแลและหารถเข็นโยกให้แกหน่อย

เขาไม่ได้มีเจตนาจะทำให้แบบ

อำเภอเพ็ญก็อยู่ที่อุดรใช่ไหมล่ะ

เวลาที่จะจากคำชโนธเข้าหนองคายก็ต้องผ่านอำเภอเพ็ญก่อน
เนี่ยใช่อำเภอเพล

นะฮะโอ้โหจิตใจดีมากเลยขอชื่นชมนะฮะ

ท่านผู้ชมวันนี้หลายคนกังวลเรื่องบัตรทองใช่ไหม
เพราะเราว่าเราฟังกันมาอันนั้นก็ไม่ใช้ไม่ได้
ตรงนี้ก่อนไปตรวจเจอทุจริต
สรุปแล้วคนไทยภาวะนะฮะ

เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากำลังจะใช้บัตรทองไปรักษา
ปรากฏว่าอ๋อไม่ได้รับบัตรทอง

บัตรประกันสังคมนะฮะหรือบัตรทองเนี่ย

เขารายงานผลการประชุมคณะกรรมการ

ครั้งที่สิบเอ็ดของปีนี้อืม

วันนี้เขามีมติเห็นชอบอย่างนี้ครับคุณฟังนะฮะเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อคนฟังคนคนดูทุกคน
มันเป็นประโยชน์ต่อถ้าเราเป็นคนไทยทุกคนเขาก็จะยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
ตามนโยบายนะฮะที่ให้ผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือเอาง่ายๆคือบัตรทองเนี่ยสามารถรับบริการที่ไหนก็ได้ อันนี้ฟังเราชื่นใจเนาะ แต่คราวนี้ โอเค ชื่นใจนะ
โรงพยาบาลเอกชนได้จริงเหรอ อืม อาจจะมีต้องมีแบบกำหนดโรงพยาบาลที่รองรับ

โรงพยาบาลใช่ที่เขา ใช่ไหมเพราะประกันสังคม
ขนาดประกันสังคมอะโรงพยาบาลเอกชนหลายๆส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่เนี่ยนะไม่รับ

ไม่รับแต่วันนี้เขาบอกว่าคุณฟังดีดี
คือบัตรทองสามารถบริการที่ไหนก็ได้
จะมีการพัฒนาระบบบริการช่วยลดขั้นตอน
แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้ารับบริการ
ที่ให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์นะฮะตามได้มอบนโยบายสปสชเนี่ย
ซึ่งสปสชมีการนำเสนอสี่เรื่องเพื่อพิจารณาเร่งด่วน
มีรายละเอียดอย่างนี้คุณฟังหนึ่งถ้าประชาชนเจ็บป่วยถ้าประชาชนเจ็บป่วยเนี่ย
ไปรับบริการกับหมอประจำครอบครัวในหน่วยบริการปฐมภูมิ
ทุกที่ในระบบบัตรทองตามนโยบายสามสิบบาท รักษาทุกที่เนี่ย ครับ
เบื้องต้นนำร่องในพื้นที่กรุงเทพขอขอเริ่มต้นที่กรุงเทพมหาน
นครแล้วก็ปริมณฑลก่อนจะเริ่มต้นหนึ่งพฤศจิกายนฮะ เดือนหน้า
เดือนหน้าหนึ่งพฤศจิกายนนี้ นะเพราะฉะนั้นเราไปดูซิ
อันนี้มันคืออะไร ต้องไป ศึกษาว่า อืม อืม
ถ้าเกิดใช้ได้ทุกโรงพยาบาลจริงจะดีมากเลย
เพราะว่ามันจะเลิศมากถูกต้องไหม

อย่างที่แต่ละที่มันก็จะมีเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอนามัยคุณแม่
อย่างถ้าเกิดต่างจังหวัดอนามัยในกรุงเทพเขาก็จะมีจุดบริการ
ของประเทศกรุงเทพมีใช่ไหม มีคุณแม่ก็คือเขตไหนเขตนั้นเขาก็จะมีรองรับอยู่
ก็คือไปได้เลยไงแต่ไม่เกี่ยวเอกชน
ยังไม่เกี่ยวเอกชน อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะ อืม
ผู้ป่วยในก็คือเวลาคุณไปนอนโรงพยาบาล
คุณไม่ใช่ไปหาหมอฉีดยาแล้วกลับบ้านไม่ใช่
ผู้ป่วยในเนี่ยนะฮะไม่ต้องกลับไปรับไปรับไปส่งตัว
ใช้เพียงอะไรต่อไปนี้บัตรประชาชนฮะบัตรประชาชน
ตรวจสอบตัวตนผู้ป่วยซึ่งจะนำร่องในพื้นที่เขตเก้า
นครราชศรีมาหรือโคราชจะเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะเริ่มนู่นเลยหนึ่งมกราคมปีหน้า
แล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศไปยังจังหวัดอื่น ในขณะ เข้าใจคุณแม่
ไปไหนเนี่ยต้องไปเอาใบส่งตัวก่อนซึ่งมันจะยุ่งยากตอนตอนเอาใบส่งตัวเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใบส่งตัวเนี่ยเขาก็จะไม่ ต้องมีใบส่งตัว
รับโรงพยาบาลก็จะไม่รับเลยต้องไปเอากลับไปส่งตัว เพราะฉะนั้นต่อไปนี้บัตรประชาชนใบเดียว คุณฟังนะฮะ จะเริ่มต้นจังหวัดแรก
คือนครราชสีมาหรือโคราช ในพื้นที่เขตเขตเก้านครราชสีมา จะเริ่มหนึ่งพฤศจิกายน กรุงเทพและปริมณฑล อ่า ครับ อือฮึ

โรคมะเร็งน่ากลัวเหลือเกิน เราจะเครียดกับเรื่องมะเร็งโรค
คุณฟังดีนะครับโรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อม

โรงพยาบาลไหนเปิดพร้อมรับให้บริการสามารถใช้ได้เลย
ผู้ป่วยที่ถูกวินิจฉัยแล้วเนี่ยเป็นมะเร็งเมื่อเราโอ้ยอย่าเล่าสินะฮะ
สมมุติผู้ป่วย ผู้ป่วยสมมุติเป็นใครก็แล้วแต่
ผู้ป่วยเนี่ยจะได้ใบรับรองแล้วก็ประวัติเอาง่ายหรือโค้ดนะครับ
เพื่อเลือกไปรับบริการที่อื่นผ่านสามช่องทาง

จะมีแอปพลิเคชันฮะแอปพลิเคชันเนี่ยสปสช.
แล้วก็สามติดต่อหน่วยบริการโดยตรง
โดยจะเริ่มในโรงพยาบาลที่มีความพร้อมทั่วประเทศ
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งจะเริ่มหนึ่งมกราคมปีหน้าครับ นะครับผม

คือการย้ายหน่วยบริการได้สิทธิทันทีเนี่ย
เมื่อก่อนจะต้องรอสิบห้าวันใช่ไหมแองจี้
โดยหน่วยบริการสามารถพิสูจน์สิทธิ์แล้วก็เบิก

เพราะฉะนั้นบัตรประชาชนของเราเนี่ยมันจะเป็น smart card แล้ว คุณไปเปลี่ยนเป็นบัตรรุ่นใหม่กันซะฮะมันจะเป็น
ร์ทการ์ด ทั้งนี้เริ่มจะพร้อมกันทั่วประเทศ ใบเดียวจบ
หน้าหนึ่งมกราคมฮะอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังกลัว

อยู่แล้วเราก็ต้องนำมาเสนอ แต่ได้ยินข่าวนี้ก็ดีใจเลย นะคุณแม่คือเป็นพิจารณาเร่งด่วน ไม่รู้ผ่านหรือเปล่า อ่าฮะ จะดีมากนะ นะครับคนไทยก็จะได้รู้สึกว่าเออได้ดูแลกันเต็มที่นะ จะดีมาก จริง
เรื่องการส่งตัวนี่คือแบบสุดยอดนะพี่นะ
กว่าจะย้ายไปส่งตัวไปอีกที่หนึ่งได้
นี่คือเคยประสบพบเจอกับบางคนที่โดนเหตุการณ์แบบนี้แล้วคือ
บางทีร่างกายก็ไม่สบายอยู่แล้ว
แต่ยังจะต้องแบบดันทุรังกลับไปโรงพยาบาลเดิม

บางทีเชื้อเรื่องเชื้อโรคกลายเป็นติดเชื้อไปอีกอะไรอย่างนี้
ฏิหารประจำงวดนี้

เดี๋ยวค่อยมาฟังช่วงหน้าแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมหายใจก่อน
โอเคครับผม

ครั้งนี้เขาก็มีการโพสต์ภาพ
พ่อปู่แม่ย่าพญานาค

ปฏิหารแบบเต็มตาเขาบอกว่าอย่างนั้น

รูปปั้นพ่อปู่แม่ย่าพญานาค

ท้องฟ้าเปิดสดใส

พ่อปู่พญานาคแม่ย่าพญานาค

เพียรสร้างปู่ย่าด้วยความรักที่มากล้น

การสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นองค์นี้คือพญานาค
ทำให้ลูกได้เรียนรู้ได้ฝึกฝน
ต่อสู้กับอุปสรรคมากมายเหลือเกิน
กว่าจะได้พ่อปู่และแม่ย่าอยู่เคียงข้าง
บัตรนี้ปู่ย่าค่อยงดงาม

ด้วยพลังความรักที่กัลยานมิตรและมะมี

กราบขอบพระคุณปู่ย่าพญานาคที่คอยเมตตาประธานโชคลาภ
เพื่อนำปัจจัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปเรื่อย
ที่ผ่านมาลูกรู้ว่าพ่อปู่และแม่ย่าพญานาคมีจริง
ปู่ย่าเจ้าขาช่างงดงามเหลือเกิน
ออกพรรษานี้อนุโมทนาบุญค่ะ
นี่นะฮะ วันนี้นางยอมมาออกรายการแล้ว

การแล้วนางออกรายการได้แล้ว นะฮะ

เขาอยากให้พี่ฟังหรือเปล่าอันนั้นน่ะ

ถ้าเป็นพี่หนุ่ม อยู่ตรงนั้นนะพี่คุณแม่เสร็จเลยนะ พี่หนุ่มอยู่

อีหนุ่มเป็นตัวหลุดบ่อยสุดเลยล่ะ

ออกมาเป็นเสียงอื่นนะฮะครับผม กรี๊ดกราดเลย ไปอีกข่าวจำคุกเพิ่ม

พระเอกลิเกคุณมิตรมิตรชัยนะครับน้องชายคุณเอชยา
ล่าสุดนะครับวันนี้ศาลอาญารัชดา
ได้เบิกตัวนักโทษชายคีรีรักษ์นะครับผมนะหรือว่าคุณมิ้น
มิตรชัยเนี่ยมาไต่สวนในคดีที่พันตำรวจเอกนะครับผมประจะอ่าประจพลนะครับ

ในคดีที่กล่าวหาว่าโจทย์เนี่ยข่มขู่รีดเอาทรัพย์นะครับผมจำนวนเงินนะฮะ

ทั้งนี้นายคีรีรักษ์ให้การรับสารภาพว่า
ได้นำความเท็จเนี่ยมาฟ้องต่อสารนะครับ
เพื่อให้พันตำรวจเอกนะครับผมนะ
จพลนะครับผมได้รับโทษอาญาตามประมวลกฎหมาย

รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับ

สำหรับนายคิริรักษ์ปัจจุบันถูกจำคุกมาแล้วสามคดี
ประกอบด้วย หนึ่ง ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก หก ปี
ในความผิดฐานช่อโกงนางสาวรัชชิตานะครับแล้วก็แล้วก็สองนะครับ

ในความผิดครอบครองแล้วก็ใช้รถผิดกฎหมาย

และล่าสุดคดีที่สี่ในคดีฟ้องเท็จจำคุกเพิ่มอีกหนึ่งปี
รวมจำคุกทั้งหมด แปด ปี เจ็ด เดือน ซึ่งจำเลยจำคุกมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับ
นะฮะ คุณมิตรมิตรชัยก็โดนจำคุกเพิ่มไป นะ
ช่วงหน้ามา ช่วงหน้านะครับ
เห็นความรักบอยปกรณ์ชวนน้องวันใหม่โพสต์ภาพคู่เนี่ย
ล้อเลียนหน่องแพรวา พักกันสักครู่ฮะ สักครู่เดียวครับ
ดูสิพี่น้องเขาก็แบบว่าแอบบอกว่าล้อเลียนกันดูเนี่ยนะ
เมื่อคุณหน่องเขาออกมาประกาศคบหาดูใจกับคุณแพรวา
ทำเอาหลายคนพากันอิจฉาตาร้อนนะคะ
ล่าสุดคุณบอยปกรณ์ก็เลยชวนน้องวันใหม่มาโพสต์ภาพล้อเลียนบ้าง
นี่เป็นภาพนี้ล้อเลียนภาพของคุณหน่องกับคุณแพรวานะคะ

พร้อมแคปชั่นบอกว่า พวกข้าน่ารักกาเห็น
เห็นโด ก็ทำเป็นเปิกตรงเปิกตัว

พรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูมาหนูมาหนูมา
ขึ้นรถเมย์มา นั่ง ที่นี่เจอ